เรื่องของน้ำกันซะหน่อยคุณผู้ชมฮะนี่โซนร้อนกำลังมาค่ะ
ฝนจะตกหนัก จ่อท่วมซ้ำถามว่าจะตกหนักกันเมื่อไหร่ ค่ะ
วันนี้ คุณผู้ชม สิบสี่ กับ สิบห้า ตุลาคมต้องระมัดระวังกันนะฮะ อ้าว ค่ะ
กรมอุตุประกาศเตือนฉบับที่สี่ออกมาเมื่อเช้านี้แล้วนะครับว่าเจ้าพายุ
คาดว่าจะขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามคือวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้
ว่าส่งผลต่อไทยไหมแน่นอนฮะอีสานภาคตะวันออกภาคกลาง
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคุณ
บ้านเราตอนนี้แหมมวลอากาศเย็นก็ปกคลุมมานะ อากาศก็กำลังเย็นเย็นจะหนาวหนาวอยู่นะครับ
ปรากฏว่ามีอิทธิพลของพายุตัวนี้ที่กำลังจะเข้าเวียดนามวันนี้
ส่งผลให้บ้านเราฝนตกหนักมากยิ่งขึ้น

คุณผู้ชมต้องติดตามต่อเนื่องนะ
ถามว่าจังหวัดไหนอย่างไร
ที่จะมี ฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นได้รับผลกระทบ
อีสานก่อนเลยผมขอเตือนอีสานเลยคุณเนี่ย
ขึ้นหน้าจอให้เลยนะฮะ ชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ใช่ค่ะ
อุบลยังอ่วมคุณ โอ้ยอุบลนี่คือต่อเนื่องจริงๆนะ
ใช่ครับเพราะรับน้ำจากชีจากมูลลงโขง
ตอนนี้น้ำท่วมหลายพื้นที่ฝนลงมาตกซ้ำอีกนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูเรื่องของเส้นอากาศนะคุณ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูได้เลยเห็นชัดเลยว่าเจ้าพายุ

ดังนั้นต้องเตือนกันเลยนะเรื่องของสภาพอากาศนะครับ ใช่
แต่ถามว่ามันมีชื่อหรือยังอะยังใช่ไหม

ก่อนหน้านี้ที่มันมีข่าวออกมาไม่ว่าจะเป็นเนศาสตร์หรือหารูอะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่ฮะ นี่แล้วฝนก็จะตกลมก็จะแรงนะฮะอีสาน
เนี่ยโดนก่อนเลยนะครับ เมื่อกี้คุณสืบสกุลพูดถึงอีสานแล้วก็มีอุบลด้วยใช่ไหม ดิฉันจะพาไปดูค่ะจะพาไปดูต่อเนื่องเลย อุบลน่าห่วงจริง

หลายจุดน้ำท่วมไงมันมีเหตุการณ์ระทึก
คุณตาเนี่ยแกขับกระบะแล้วขับกระบะลุยน้ำท่วมไป
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะชาวบ้านบอกว่าพ่อยายพ่อยาย

น้ำท่วมสูงป้ายก็ติดไว้ด้วย
ว่าข้างหน้าน้ำท่วมสูงห้ามผ่าน
ปรากฏว่าพ่อใหญ่ยังขับรถฝ่าไปแล้วนี่
ล้อไม่แตะพื้นแล้วค่ะลอยอยู่ในน้ำ
นี่จังหวะที่ต้องไปทุบกระจกช่วยเหลือพ่อใหญ่

โอ้ย

โอ้ย
โอ้เปียกเลย
สาวบอกอยู่เลย เป็นยังไงพอ เมาบ่หรือแนวไหน โอ้เดี๋ยว

จกเปิดประตูพาออกมานะคะซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยคือถนนสามแยกริมอ่างเก็บน้ำ
ห้วยวังนองที่อุบลค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานตอนประมาณสักหกโมงเย็น
ถนนสายนี้นะน้ำท่วมเยอะมากเห็นไหมตอนคนลอยไปช่วยน้ำเท่าอกอะค่ะ
ใช่ฮะรถมันจะจมอยู่แล้วพ่อใหญ่ก็ติดอยู่ในรถเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะคือจริงรถที่ผ่านเส้นนี้ได้จะต้องเป็นรถลากยกสูง
คือไว้ วิ่งรับส่งชาวบ้านแต่พ่อใหญ่เนี่ยแกน่าจะเมาด้วยแหละ ครับอืม
ทั้งที่มีป้ายบอกแล้วนะว่าทางข้างหน้าน้ำท่วมสูง
ชาวบ้านก็ตะโกนบอกพ่อยายพ่อยายอย่าเข้ามา
แต่ว่าพอฝืนเข้ามาปุ๊บโอ้โหรถนี่ลอยเลยค่ะ
ต้องรีบไปช่วยเหลือนะคะกลัวว่าจะไหลไปอ่างเก็บน้ำ
ชาวบ้านก็ต้องไปช่วยออกมาแบบนี้
นี่ฮะเกือบไม่ทันเขาเขียนแคป ชั่นไว้แบบนี้นะฮะ ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่แค่จุดตรงนี้นะเดี๋ยวพาไปดูอีกจุดหนึ่ง

ปิดแล้วปิดยาวถึงวันพุธหน้าเลยนะคุณสืบสกุล
เพราะอะไรล่ะน้ำท่วมน้ำท่วมเยอะมาก

ถ้าเกิดเป็นมุมสูงเราก็จะเห็นภาพชัดนะคะ
ตรงนี้คือถนนสรรพสิทธิ์จากสะพานวังแดงค่ะ
การจราจรที่จะสัญจรผ่านไปผ่านมาต้อง ใช้รถยกสูงของทหาร ครับ

โอ้โห ร้านค้าของชาวบ้านเนี่ยโอ้โหท่วมเกือบหมดเนี่ย เนี่ย เออ
แต่ถามว่าพื้นที่ของห้างเนี่ยน้ำยังไม่ท่วมก็จริง
แต่ข้างหน้าข้างหน้ามันหนักแล้วจะไปใช้บริการยังไง
เขาต้องเอากระสอบทรายมากั้นพื้นที่โดยรอบ
แล้วก็เร่งสูบน้ำออกต่อเนื่องเลยนะคะ
ทีนี้พาไปดูที่วารินหน่อย

หลวงพ่อพระครูกิติคุโนภาสเจ้าอาวาสวัดคูสว่าง
เจ้าคณะตำบลหนองกินเพลพร้อมพระลูกวัดเนี่ยนะคะ
มาโปรดมาโปรดจริงนะคุณนะ

ชาวบ้านแถวนี้เขาโดนตัดไฟน้ำท่วม
เป็นแบบนี้มาแบบเป็นเดือนกว่าแล้วนะ
หลวงพ่อท่านบอกว่าชุมชนตรงนี้ได้รับผลกระทบตั้งแต่กันยาแล้วแหละ
แล้วมาหนักช่วงโนรูน้ำเนี่ยสูงมากเลยนะ

มีญาติโยมมาถวายเทียนพรรษา

อัตมาก็เลยคุยกันเอามาแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน

ใช่พระท่านบอกเข้าพรรษาญาติโยมมาถวายเทียน
ทีนี้ออกพรรษาพระก็ต้องออกเรือมาช่วยชาวบ้านครับ

ชาวบ้านกับวัดเนี่ยมันช่วยกัน
อยากจะให้ช่วยชาวบ้านมากกว่า

พวกปัจจัยสี่นี่แหละที่ขาด
นี่แหละปัจจัยสี่นะที่ขาด
ส่วนที่อุบลเนี่ยทีมข่าวเปิดปากของเรานะคุณอุ๋ยภาคภูมิเนี่ยก็กำลังลงพื้นที่ไป
ช่วยเหลือ ใช่เดินทางไปเมื่อเช้าเนี่ยถึงเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าจะเอาถุงถุงยางชีพ
โครงการทานใจไทยรัฐไปแจกพี่น้องชาวอุบลด้วย
แล้วก็รายการเปิดปากวันนี้เดี๋ยวจัดรายการที่นั่นเลยนะคะ
นี่ภาพที่ทีมเราก็ส่งเข้ามานะ
ลุยไปถึงตรงพื้นที่แล้วอุบลรับน้ำจริงคุณ
ชีน้ำมูลเพราะเป็นปลายน้ำที่จะลงน้ำโขง
อุบลก็จะอ่วมในพื้นที่สุดท้าย
และนี่เดี๋ยวจะมีฝนตกลงมาอีกนะครับ